มาดูข่าวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่ง

ร้องอาหารเสริมจี้ออยสอบ
มีอเจ้าโฆษณาอวดเกินจริง

ใช่แล้วก็ลามมาถึงลีน
แล้วก็ลามมาถึงตลาดใหม่ดอนเมือง

มีอ้างไปถึงคุณมะปรางด้วย

ทลายแหล่งทั้งผลิต
แล้วก็ที่เป็นจุดจำหน่ายอาหารเสริม

ที่ไม่ขอออยที่ผิดกฎหมายนี่แหละครับ

ตั้งแต่หลังวันแรงงานใช่ไหม

สำหรับปฏิบัติการในการทลายครั้งนี้นะครับ

ที่เจ้าหน้าที่ไปเยอะมากคุณ

เขาเรียกว่าเป็นการบูรณาการกันทุกภาคส่วนเลย

เมื่อวานพลตำรวจเอกวิรัชัย

แล้วก็มีนายแพทย์ทะเรศนะครับ

นายแพทย์วัญชัยเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยาออย

เจ้าหน้าที่กรมธนาบรักษ์กรมธนารักษ์ไปยังไง

สตงเตรียมเข้ามาทำงานยังไง

แต่ว่ารวมแล้วไปกันทั้งสิ้น
นายเข้าตรวจค้นเป้าหมาย

เขตดอนเมืองนะครับเพื่อตรวจยึดสินค้า

ที่ไม่ได้มาตรฐานนับเป็นการ

วันที่ห้าโดยพลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ย

ให้เสร็จสิ้นภายในเมื่อวานนี้
คุณไปที่ไหนบ้าง

มีหรือไม่มีเลขจดแจ้ง

ชื่อสินค้าก็ไม่ตรงกันก็มีนะฮะ

ยกตัวอย่างแผ่นมาร์คหน้านะ

ขนาดนั้นฮะ มีไวน์แดงด้วยไงแบบผสม

จดแจ้งที่แสดงในฉลากเนี่ย

จากนี้ก็ยังมีสบู่อีกจำนวนมากนะคะ
คือส่วนใหญ่ไม่มีฉลากติดเลยค่ะ

โดยเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
แนะนำให้ประชาชนสังเกตสินค้านำเข้าจาก

ว่าจะต้องติดฉลากภาษาไทยกำกับไว้ด้วย
ว่าของนำเข้ามาจากต่างประเทศ
จึงไม่มีฉลากภาษาไทยนั้นอย่าไปเชื่อ
นั่นแสดงว่านำเข้าผิดกฎหมายแล้วล่ะครับ

และสินค้าที่ค้นพบก็ไม่มีฉลากภาษาไทยติดนะครับ
ส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของสินค้าเหล่านี้เนี่ย

ทางเลขาธิการออยนะครับ
ทางรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องนำสินค้าไปตรวจสอบ
เพราะตอนนี้ยึดได้กี่คันรถแล้วคุณ

ต้องใช้รถสิบล้อหนึ่งถึงสามคันในการขน
และนี่ทั้งหมด ห้า วัน สองร้อย กว่าร้านนะคุณ
ฟังเสียงของเมื่อวานี้
คนสำคัญที่เขาไปตรวจค้นกันเลย
ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสำอางไว้ทาหน้า

นะฮะ นี่เป็นตัว
อย่างนะครับอย่างที่เคยนำเรียน
ว่าโฆษณาลักษณะที่โฆษณาเกินจริง

ใช้แล้วเห็นผลทันตานะฮะ

เอออันนี้นะ
นี่ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยนะชั้นนี้นะครับ อันนี้

แต่จริงก็ผลิตข้างในแล้วก็

เป็นเรื่องของการสัญลักษณ์ปลอมครับ

เป็น โลชั่นทาหน้านะครับ
เพื่อให้ใบหน้าตึงใสรูขุมขนกระชับ

แต่วันนี้มาดูที่นี่ผลิตเองนะครับ

จะทำให้ผิวหน้านั้นกระชับ

ก็คือว่าทำให้เราดูอายุน้อยลงนะครับ
แต่พอบีบดูแล้วไม่ใช่ของแท้

แต่ว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ยโอ้โห
เหมือนทราบว่าสรรพคุณมันจะเพื่อผิวพันธ
คอลลาเจนช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง
ท่านก็ต้องดูนะเพราะมันผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็เมื่อวานในการตรวจค้นนะครับ
เจ้าหน้าที่พบการกระทำความผิดเพิ่มหลายจุดนะ
การผลิตเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่าง
เรียนแบบแบรนด์ดังของต่างประเทศ
รวมทั้งโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมต่าง

แต่ยังไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งโรงงานแหล่งผลิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยึดผลิตภัณฑ์ทั้งหมด

ขณะที่มันมีเรื่องอื่น
ตามมาอีกมากมายในพื้นที่ของตลาดใหม่ดอนเมือง
เมื่อวานนอกจากตรวจสอบสินค้าตรวจสอบผลิตภัณฑ์
รวมทั้งสิ้น ห้า วันตั้งแต่วันที่ สองถึงหก พฤษภาคม
ร้านพบผิดกฎหมาย๑๘๖ร้าน
ยึดของกลาง สามแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ชิ้น
ยึดเครื่องจักรผลิตนะครับเจ็ดเครื่อง
แล้วเรื่องที่มันตามมาอีกในตลาดใหม่ดอนเมืองคุณ

การต่อเติมอาคาร
การบุกรุกพื้นที่สาธารณะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชชัย

ตอนนี้พบความผิดเพิ่มอีกสองคดี

คลุมหลังคากินพื้นที่ถนนสาธารณะของกอทม

มาจัดสรรซอยให้เช่า
กว่า ห้าสิบ แผงในราคาแผงละ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคุณ

อกจากนี้อาคารริมถนนยังลุกล้ำพื้นที่สาธารณะด้วย

และทางสำนักงานเขตเตรียมแจ้งดำเนินคดี
กับสนดอนเมืองทั้งสองคดีไว้แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของการบุกรุกคลองเปรมประชากรด้วย
ใช่คือเรื่องของพื้นที่การก่อสร้างตลาด

เป็นอำนาจโดยตรงกับทางสำนักงานเข
ต ถูกต้องค่ะ สำนักงานเขตดอนเมืองจะมาดู จะมาดู
ตอนนี้จะต้องดูว่าจะต้องปิดไปก่อน สิบห้า วันหรือเปล่า
แล้วก็ให้มีการแสดงแบบอาคารการต่อเติม

ถ้าไม่ถูกต้องสั่งปิดเลยก็เป็นได้

ยังมีเรื่องของผู้บริหารตลาดด้วย นะฮะใช่ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อสี่สิบปีเมื่อปี

กระทั่งปัจจุบันยังไม่ส่งมอบอาคารเลย
พบว่ามีการขอขยายเวลาไปเรื่อย
แต่บริษัทไปเรียกเก็บเงินกับผู้เช่าแผงค้าเรื่อยมาแล้ว
รวมแล้วทำให้กรมธนารักษ์สูญเสียรายได้ตั้งแต่เริ่มขอต่อเติม
รวม๒๐ปี๖๖๐ล้านบาท
นี่เขาคำนวณจากรายได้และค่าเช่าของตลาดนะคุณ
ตอนนี้เตรียมประสานสตงลงพื้นที่ตรวจสอบ
เหตุใดเจ้าหน้าที่รัฐจึงให้ขยายเวลาก่อสร้าง

ก็ต้องให้ปปชมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐและนายทุนอีก

กรมธนารักษ์ก็มาดูเรื่องของการให้เช่าที่
ใช่ฮะแล้วก็ปปงมาดูเรื่องของนายทุน
ใช่นะครับสตงมาดูเรื่องของเหตุใดเจ้าหน้าที่รัฐ
ขยายเวลาการก่อสร้างให้
แล้วเมื่อวานตอนเย็นก็ไปตรวจค้นใช่ไหมคุณ
ช่วงบ่ายค่ะ ขึ้นไปดูเลย ช่วงบ่ายฮะ
ไปดูที่เขาเรียกว่าเป็นที่ทำการสำนักงานตลาด

เข้าไปเนี่ยนะไปเจอนามบัตรของพลตำรวจพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์
เป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยเวิลด์วางอยู่บนโต๊ะ

มาลงเล้งโวยวายกันอยู่ตั้งแต่วัน่ แรกใช
แล้วก็วันที่ตำรวจขอตรวจค้นรถนะนะ
ค่ะบอกว่าเป็นที่ปรึกษาตลาด
แล้วก็ยังเจอรูปที่ถ่ายกับม้าแข่งที่สนามราชกรีธาสโมสร
ทีนี้ก็มีแฟมพวกรายรับรายจ่ายของตลาดด้วยนะคะ
แต่ไม่เจอเจ้าตัวใช่ไหม แต่ไม่เจอเจ้าตัว ใช่ไม่เจอ
ตอนนี้เรื่องของค่าเช่าต่างที่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ร้องเรียนมานะฮะ

ก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับเอาผิดกันต่อไป
โอ้โหจากเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าเสริมอาหารกับ สินค้าเครื่องสำอาง
ขยายลามไปถึงหลายเรื่องเหลือเกินในตลาดใหม่ดอนเมืองฮะ
แต่ก็บอกนะบอกว่าเป็นการปิดฉากเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุด
โดยเฉพาะผู้ค้าในตลาดคือไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครอง
ไม่ถูกใครคุกคามเพราะว่ามีตำรวจมาคุ้มครองดูแลแล้ว
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ประชาชนมาเปิดร้านขายได้ตามปกติ
แล้วไม่ต้องจ่ายเงินให้กับใครนอกจากค่าเช่าตามกฎหมาย
กำลังตำรวจยังอยู่นะยังอยู่เพื่อให้ประชาชนได้อุ่นใจมากขึ้น
หรือว่าเฮียเซ้งกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพัฒนาตลาด
ใหม่ดอนเมืองจำกัดมาสอบปากคำ
หลังพบข้อมูลว่าการเช่าพื้นที่ สิบแปด ไร่จากกรมธนารักษ์
ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
แต่ปรากฏว่าเอาไปให้เช่าต่อเอาไปแบ่งแผงต่อไปแบ่งซอย
แล้วมันเกิดการเรียกค่าคุ้มครองด้วย
แล้วก็เกิดการเก็บค่าเช่าแพงด้วยนะครับ
นี่เรื่องของตลาดใหม่ดอนเมืองอปิดจ๊อปจบนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ส่วนสินค้าต่างที่ยึดไว้ที่บกจร.
เดี๋ยวรอตรวจออยตรวจอยู่นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ทีนี้มีแหล่งข่าวจากออยระบุด้วยนะคะ

เรื่องร้องเรียนนี้เป็นเรื่องของอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง
มีดาราดังประกาศเลยว่าเป็นว่าเป็นบอส
ก็มีสองคนนั่นแหละ คุณมะปรางกับคุณเบลล่า
แล้วก็ข้อความในโฆษณาเนี่ยโอ้โหมีข้อความสุ่มเสี่ยงเยอะนะ
ใช่คือโฆษณาว่าชงผอม
จองสิทธิ์รวย รวยปังดังร้อยล้าน
นี่แหละค่ะ มาร่วมมือกับบอสมะปรางคนสวยกันเถอะ
ราคาสบายกระเป๋าเปิดให้จองสิทธิ์สมัครตัวแทนได้เลย
อย่างนี้นะเป็นคำโฆษณาของสินค้านี้
ใช่ค่ะทั้งแม่นายการะเกดแล้วก็แม่หญิงจันวาด
ซึ่งเบื้องต้นจากการตรวจสอบ
ออยไม่เคยให้อนุญาตโฆษณาอาหารเสริมลักษณะนี้
เพราะฉะนั้นการโฆษณาแบบนี้ถือว่าเป็นการโฆษณา

ขั้นตอนต่อไปก็ต้องตรวจสอบว่าสินค้านี้โฆษณาเกินจริง
หรือว่าหวังผลประโยชน์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดไหม

นอกจากโฆษณาสรรพคุณแล้วเนี่ย
เรื่องของที่คุณสืบสกุลพูดเมื่อกี้ว่าจองสิทธิ์รวย
อันนี้เป็นการโฆษณาเรื่องการขายการกระจายสินค้า

รองผบตรก็บอกนะบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ
แล้วก็มันมีการกระจายสินค้าแบบนี้ให้กับตัวแทนทั่วประเทศ
รวมถึงมันมีสิ่งของต่างที่แจกด้วยไง
อย่างตัวเครื่องบินเอ่ยทองคำเงินสด
แล้วก็เทรนด์การขายออกรหัส
แล้วก็บัตรตัวแทนจำหน่ายรวมถึงมีการเก็บค่าสมาชิกด้วย

แต่ว่าเป็นขายตรงถ้าเป็นลูกโซ่ก็คือมีสมาชิก
มาต่อสมาชิกมีแม่ทีมมีเครือข่ายอะไรเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องกรณีแบบนี้น่าสนใจนะ
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียง
ก็ประชาชนก็จะเชื่อถือ
หลังจากนี้เลยต้องตรวจสอบไงว่าเข้าข่ายการจำหน่ายแบบลูกโซ่ไหม
แล้วก็เรื่องของเลขที่การจดแจ้งออย.
ส่วนผสมที่เติมลงในอาหารเสริมด้วย
ไปตรวจสอบว่ามันมีส่วนผสมหรือว่าสารอันตรายต่างหรือเปล่า
โดยทางด้านเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักบีเคิร์ฟ
อย่างสาวมะปรางวิราการ
ก็ร่วมหุ้นกันกับเบลล่ารานีนะคะออกมาชี้แจง
แจ้งแล้วนะ ใช่เรื่องของการโฆษณาเกินจริง
ไม่ได้มาจากทางบริษัทนะมาจากตัวแทนจำหน่าย
มีการเรียกมาตักเตือนแล้วเขาก็ถามเหมือนกัน
บอกอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงอะ
ทีนี้ทางด้านคุณมะปรางเองก็บอกว่าก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ว่าต้องทำแค่ไหนถึงจะถูกต้องที่สุด
หรือว่าทำได้แค่ไหนถึงจะ
เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในขอบข่ายไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายออยไม่ผิดสคบอะไรอย่างนี้นะฮะ

เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขอคำแนะนำกับจากทางสคบ.
ว่าควรจะทำแค่ไหนถึงจะถูกต้อง
ส่วนตัวสินค้าส่งให้กับออยตรวจอีกครั้งแล้วนะคะ

แล้วก็ส่งให้ทางกรมวิทยาศาสตร์ตรวจสอบด้วย
วิทยาศาสตร์ของกระทรวงวิทย์ใช่ไหม?
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ

จะได้เพิ่มความสบายใจทั้งกับเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายรวมถึงผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าไปใช้ด้วยนะคะ
มันมีข้อความประชาสัมพันธ์ของสินค้านี้ผ่านโลกโซเชียลออกมาแบบนี้คุณ
บอกว่ามาลุยชงผอมโปรเจกต์รวยปังดังร้อยล้าน
ใหม่ล่าสุดของบอสเบลล่าแม่การาเกดคนดังของเรานั่นเอง
รวมทั้งมาร่วมมือกับบอสมะปรางคนสวย
รังสรรคโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อสาวทุกคน
ที่อยากหุ่นดีไปพร้อมกับบอสทั้งสอง
ในราคาสบายราคาสบายกระเป๋า
เปิดให้จองสิทธิ์สมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
และวันนี้เพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนี่

แล้วก็ทางออยเองก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ
จะมีการหารือกันคณะทำงานจะหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าคุณยังจำได้ช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
สาวเบลล่าเขามา ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ
ถึงผลิตภัณฑ์ของเขาบอกว่าตั้งใจทำออกมาให้โปร่งใส
ให้ชัดเจนตรวจสอบทุกอย่างได้
อยากให้คนที่เขาไปใช้หรือว่าเอาไปขายต่อ

ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าผลิตภัณฑ์โฆษณาเกินจริง
ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของทางบริษัทเอง

เป็นการเผยแพร่ข้อมูลตามออยตามคุณสมบัติ
และส่วนผสมต่างที่ระบุไว้ชัดเจน
แล้วคุณเบลล่าก็บอกว่าทุกอย่างตรวจสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ส่งตรวจออยอยู่นะครับ
ส่งตรวจกรมวิทยาศาสตร์อยู่นะ
แล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาเกินจริง

วันนี้ออยประชุมเรื่องของคุณเบลล่าคุณมะปราง

จะต้องตบเท้าเข้าไปคุยอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ